หญิงสาวนะคะคนหนึ่งร้องโซเชียลมีเดียขอความเป็นธรรมค่ะหลังจากที่ลูกพี่ลูกน้องของเขาเนี่ยนะคะ
ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแล้วถูกกาดรุมตีคือการรุมตีเนี่ยมันรุนแรงมากจนถึงขั้นต้องเข้าไปผ่าตัดสมอง
และอาการล่าสุดตอนนี้คือยังจำอะไรไม่ได้เลยความจำเสื่อมไปเลยเนี่ยนะคะจำแม้กระทั่งชื่อตัวเองก็ไม่ได้
ที่ต้องมาร้องในโลกโซเชียลมีเดียก็เพราะว่าไปแจ้งความไว้แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสองเดือนที่ผ่านมา
แต่ว่านับจนถึงตอนนี้ ไม่เห็นมีใครออกมารับผิดชอบเลย กลัวคดีไม่มีความคืบหน้าก็เลยมาร้องสื่อนะคะ
ระบุชื่อว่านายรัฐกรช่วยการอายุ ยี่สิบหก ปี ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสเลือดคั่งในสมองต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนเลย
ทีมข่าวเห็นโพสต์นี้แล้ว ตรวจสอบด้วยการเดินทางไปพูดคุยกับเจ้าของโพสต์ ที่มีชื่อว่านางสาวจีราภา และนายรัฐกรผู้บาดเจ็บ
ทั้งคู่เล่าให้ฟังบอกกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานายรัฐกรกับเพื่อนไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในเมืองโคราชค่ะกระทั่งจะเดินทางกลับบ้านระหว่างทางเห็นผู้หญิงเดินร้องไห้อยู่ข้างถนนตัวเองกับเพื่อนก็คือนายรัฐกรผู้ที่ได้รับบาดเจ็บพยายามจะเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมาเดินร้องไห้อยู่แบบนี้ ช่วงนั้นแหละค่ะมีผู้ชายซึ่ง
เป็นกาดของสถานบันเทิงและเป็นแฟนของผู้หญิงตะโกนด่าแล้วก็มีปากเสียงกันจนถึงขั้นชกต่อยกันก่อนที่จะมีเพื่อนกาดคนอื่นๆเข้ามารุมจนสลบเลือดคั่งในสมองความจำหายไปชั่วขณะต้องใช้เวลาหลายเดือนความจำกลับมาฟังเสียงคนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์หน่อยค่ะ ไม่ไม่ต้องเอาส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวก็ตื่นอะไรเงี้ยค่ะ
แฟนน้องหนูเขาไม่ยอมแฟนน้องหนูบอกว่าต้องไปโรงพยาบาลก็เลยพาไป พอพาไปหมอก็เลยให้นอนดูอาการเลย พอเช้ามาอ้วกเริ่มอ้วกแต่สองโมงเช้า ค่ะพออ้วกปุ๊บแล้วก็ส่งสแกนสมอง พบกะโหลกร้าว เลือดออกในสมองเบียดเนื้อสมองทำให้สมองบวม
แล้วพอต่อยได้แล้วมันก็ลากลากจับ
ด้านตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาบอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจได้ไปควบคุมตัวในจินดาขุนใหญ่ผู้ก่อเหตุซึ่ง
เป็นกาดของผับแล้วก็นายชัยพรชมเชยเพื่อนของนายรัฐกร
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมาสอบสวนแล้ว
ทั้งสองฝ่ายยอมรับว่าก่อเหตุทะเลาะวิวาสจริง
และก็ตกลงร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
แต่ถึงตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้
ว่าใครเป็นฝ่ายจ่ายเงินให้นายรัฐกรคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ทางตำรวจบอกว่าจะเรียกทั้งหมดมาสอบสวนใหม่เลยนะ
สองเดือนแม้ว่ามันจะผ่านไปแล้วจะตกลงค่าเสียหายกันแล้ว
แต่เดี๋ยวจะเรียกมาสอบสวนใหม่อีกครั้ง
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ